ร้านบะหมี่ร้านนี้ค่ะปิดร้านไปสองวัน
ปรากฏว่าพอมาถึงอ้าว ขายบะหมี่ไม่ได้
ถังแก๊สหายไปไหนอะ

ไม่ใช่ถังสิบห้าโลด้วยถังแบบสี่สิบแปดโล
ถังเบอร์เลอร์ ถังเบอร์เรอแบบสูงๆอะค่ะ

นี่แหละคนที่มาด้อมด้อมมองมองแล้วก็มาจัดการเอาถังแก๊สไป

เขามากันสองคนคนเดียวน่าจะเอาไม่ได้
เพราะว่านี่ค่ะจากกล้องวงจรปิดเห็นนาทีเมื่อกี้ผู้ชายเสื้อแดงใช่ไหมเนี่ย
เดินมาแบบมาเข้ามาตรงนี้แล้วคุณผู้ชมเห็นถังแก๊สเขียว
สองถังตรงนั้นใช่ไหม เขาก็เลื่อนไอ้โต๊ะตรงที่เข็นขายบะหมี่อะค่อยๆก่อเหตุนะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นอะพอเลื่อนโต๊ะเสร็จแล้วปั๊บ มองอยู่มองอยู่ว่าเออถังแก๊สอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็หยิบถังแก๊สออกมาอะค่อยๆค่อยๆค่อยๆถังแก๊สนี้สองถังนะ
แล้วสูงแบบจะเท่าคนเลยนะ เออหลังจากที่เอาถังได้อะสองถังเสร็จแล้วปั๊บก็จะมีผู้ชาย อีกคนนึง อืม
อันนี้จะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมมาช่วยผู้ชายใส่เสื้อสีแดงคนนี้
นี่ จังหวะนี้ช่วยกันทำอะไรอะก็ยกสิยกถังแก๊สขึ้นรถสามล้อโน่นไปโน่นแล้วค่ะคุณผู้ชม
พอหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันหนีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะประมาณเกือบเกือบสองทุ่มค่ะเมื่อวันที่สิบห้า
ร้านนี้ร้านราชาบะหมี่กวางตุ้งอยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
แล้วตอนที่นักข่าวของเราไปถึงเนี่ยก็ไปคุยกับลูกจ้างของร้าน
พาตำรวจไปชี้จุดเลยบอกว่าเนี่ยค่ะคุณตำรวจ
คุณตำรวจมาดูเลยถังแก๊สสูงเนี่ยมันอันตรฐานหายไปแล้ว

แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมาร้านปิดไง

แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยร้านเปิดมาเนี่ย

เอ้าขายของไม่ได้แล้วตายละว่ะ

ถังเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ
โอ้โหรีบโทรหาคนในร้านใหญ่เลย
เฮ้ยมีใครเอาถังแก๊สไปหรือเปล่าแต่ว่าแหมคนในร้าน
เวลาปิดร้านก็จะตั้งไว้ข้างนอกแบบนี้นั่นแหละ
มั่นใจแน่ว่าถ้าเกิดว่าพวกเราในร้านไม่มีใครรู้เรื่องเนี่ย

แล้วถังแก๊สตรงนี้ก็วางไว้ตลอดมันไม่เคยหาย
แต่ไอ้รอบนี้พอปิดร้านไปกลับมาหายเลยค่ะ
ถามทุกคนแล้วไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นสามสิบปีไม่ค่อยหายสักทีเพิ่งจะมาครั้งนี้ เหรอ ฝากบอกคนร้ายหน่อย ฝากบอกคนร้ายถ้ารู้ตัวให้รีบเอามาคืนถ้าไม่อยากเดือดร้อน ถ้าไม่อยากเดือดร้อนเอามาคืนแต่มีรอยยิ้มจากพี่ลูกจ้างเขานะ

แต่อยาก รู้ว่า ถ้าเกิดเขา มาคืนเขาต้องคืนแบบไหนเห รอ ตรงไหนวาง ตรงนั้นเลยเหรอเป็นถังแก๊ส
นั่นสิเข็นมาแล้ว เข็นมาทั้งถังใหญ่ๆอย่างนั้นนะ เออ ถัง
สี่สิบแปด โลสูงเท่าคนน่ะคุณผู้ชม

ยังไงคะตำรวจบอกว่าคนร้ายอาจจะเห็นมั้ง
ว่าตอนแรกที่มาดูลาดเหล่าที่ร้านอะอ้าวร้านปิดอ้าวไม่มีคนเฝ้าร้านด้วย
โอ้โห ก็เรียกว่าทางสะดวกเลยทีนี้มาขโมยถังแก๊สดีกว่า
หรือคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่แบบมาขโมยถังแก๊สไปขายต่อ
หรือเป็นร้านนะขโมยเอาไปใช้เอง
ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ซึ่งจริงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดร้านไหนถามคุณผู้ชมก็ได้
พ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของอยู่บางทีเวลาเราปิดร้านอะ
เราจะไม่ได้เอาถังแก๊สเข้าไปเก็บข้างในถูกป่ะ
บางคนก็จะเอาโซ่เอาโซ่เหล็กมาล็อกมาคล้องไว้
แต่ร้านเนี่ยเท่าที่ดูตอนที่เขาเอาไปไม่ได้มีโซ่อะไรเลยค่ะ
อาจจะวางไว้เฉยยกไปได้แบบง่าย
ดังนั้นที่เราเอาข่าวนี้มาเล่าเนี่ยก็เตือนภัยนะคะ
ไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเจอแบบมิจฉาชีพมาขโมยถังแก๊สแบบนี้
เพราะมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินไม่มีก็ ทำอะไรให้กับลูกค้าไม่ได้เลยอะค่ะ อืม ครับ